คนในวงการบันเทิงของเราออกมาประกาศว่าติดโควิด
ก็มีพี่น้องคนในวงการบันเทิงออกมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะคะ
รวมไปถึงแท็กพระรันยูเองก็ออกมาให้กำลังใจ

แต่โดนดราม่าค่ะคุณผู้ชม

แท็กเขาไปด่าคนที่ติดโควิดเป็นคนทั่วไปเอาไว้
ซึ่งพอมาเป็นเพื่อนของตัวเองกลับออกมาส่งกำลังใจซะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม
พอชาวเน็ตเห็นแบบนี้ปุ๊บถล่มหนักมากค่ะ
คอมเมนต์เนี่ยเม้นเจ็บเลยนะคุณเขาบอกว่า
ให้กำลังใจเพื่อนก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ
แต่กับคนธรรมดาด่าเขาเป็นภาระทำแพร่เชื้อนั่นแพร่เชื้อนอนแพร่เชื้อนี่
บางคนก็บอกว่าดูซอฟต์จังเลยนะคะพอเป็นพวกตัวเองทีคนอื่นด่ายับเลย
พร้อมกับออกตัวนะว่าจริงเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้สองมาตรฐานนะซึ่งพอรู้ข่าวว่าเพื่อนในวงการบันเทิงติดโควิดเขาก็แค่อยากให้กำลังใจก็เท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็มองไว้ให้เป็นแบบมองบวกไว้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครที่ติดเนี่ยเราอย่าไปรังเกียจอย่าไปบูลลี่เขา
คิดถึงใจเขาใจเราวันหนึ่งถ้าคุณผู้ชมคุณติดขึ้นมาล่ะจะรู้สึกยังไง
ที่แท็กเขาออกมาเหมือนกับวิพากษ์วิจารณ์คนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยแท็กเขาหมายถึงคนที่
นี่ก็ดราม่ากันตลอดเลยนะคะ